ไปต่อที่นครปฐมครับคุณผู้ชมตำรวจไปเจอผู้ชายคนหนึ่งมีพฤติกรรมลับลับล่อล่อ
น่าสงสัยก็ขอไปตรวจสอบไม่ยอมให้ตรวจสอบสุดกลางจะวิ่งเข้าไปต่อยตำรวจด้วย
ตำรวจเขาสยบด้วยกระบองพิฆาตแบบนี้ฮะ
พูดดีๆนะพูดดีๆ แล้วมาดึงอะไร ตำรวจพูดดีๆนะ
นี่

ต่อยตำรวจซะด้วยครับคุณผู้ชมนะฮะสุดท้ายโดนล็อกเลยจับใส่กุญแจมือขึ้นรถกระบะของตำรวจไปโรงพักเรียบร้อยครับ
คลิปนี้ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าพระจันทร์ลายกระต่ายนำไปโพสต์เอาไว้ในกลุ่มเราเพื่อนตำรวจ
ก็เป็นคลิปจากกล้องที่ติดอยู่ที่หมวกของตำรวจสายตรวจสภเมืองนครปฐม
ตำรวจเขาออกไปตรวจตราความเรียบร้อยต่างนานาแถวถนนพระประโทนบ้านแพ้วในอำเภอเมืองนะครับ
ปรากฏว่าไปเจอผู้ชายคนนี้มาทราบชื่อภายหลังคือนายสมิงอายุสามสิบเอ็ดปี
นั่งคล่อมรถจักรยานยนต์อยู่ท่าทางมีพิรุษตำรวจเขาก็ต้องไปตรวจสอบนิดนึง
เพราะว่าท่าทางแบบล็อกแรกล็อกแรกหลุกหลิกหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เลยขอตรวจค้น
แต่ผู้ชายคนนี้ก็ไม่ให้ความร่วมมือครับมีพฤติกรรมสุดกลางครบสูตรเลย
แล้วก็ต่อยตำรวจด้วยสู้ไปสู้มาผลักอกตำรวจด้วย
สุดท้ายเจอกระบองของตำรวจพิฆาตเข้าไปนะฮะ
กดคอล็อกกับพื้นใส่กุญแจมือก็นำขึ้นรถกลับไปที่โรงพัก
ไปตรวจปัสสาวะก็แน่นอนนะฮะพบปัสสาวะสีม่วงฉี่ม่วง
ก็มีสารเสพติดในร่างกายสอบไปสอบมาสารภาพครับ
เสพยามาหนึ่งเม็ดเท่านั้นเองนะฮะยาบ้านี่นะฮะตำรวจก็แจ้งไปสี่ข้อหา
เรื่องของการเสพยาดูหมินเจ้าพนักงานต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงาน
ทำร้ายเจ้าพนักงานโดนไปหลายกระทงนะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ